ก็คือยูดับแยก
แต่ตอนนี้มันก็มีแค่สองทางก็คืออยู่กับแยก แต่พี่เบ้นยังไม่ได้ให้คำตอบ
อยู่หรือเลิกคบหรือเลิก

สำหรับแพทย์นับประพาที่แรกที่เดียวบันเทิงไทยรัฐของเรา

กลับไปคบกับอดีตแฟนเก่า
ซึ่งวันนี้ค่ะหลังเสร็จรายการแชร์ข่าวสาวสตรองเมื่อเช้า
แจ๊กกะรีนก็นำหลักฐานที่มีสาวลึกลับคนหนึ่ง
แชทมาบอกเบาะแสในเพจบันเทิงไทยรัฐค่ะ
ตกลงสาวคนนี้คือใครกันมีมูลมากน้อยแค่ไหน
แล้วแพทย์เนี่ยได้เคลียร์กับเบ้นแล้วหรือยัง
จะอยู่หรือจะแยกไปฟังกันค่ะ
ตั้งแต่วันศุกร์ก็โทรสายตรงหาพี่เบ้นเลย
ก็พี่เบ้นบอกไม่มีอะไรไม่ได้ไปด้วยกัน
ไม่มีอะไร พี่เบลบอกว่าเดี๋ยวกลับมาจากงานบุรีรัมย์เนี่ย
จะกลับมาเคลียร์เรื่องนี้อีกทีนึง
พอมาเจอเรื่องนี้มันก็ช็อกเหมือนกันเพราะว่า
ก็ครอบครัวเรามันก็ยังไม่แบบ ยังไม่สมานอะ
คือยังอยู่ในช่วงที่ต้องคุยกันแล้วมาเจอเรื่องนี้เข้าไปอีกอย่างนี้
แต่อย่างที่บอกก็คือว่าสุดท้ายแพทย์จะฟังพี่เบนมากที่สุด

ซึ่งทางบันเทิงไทยรัฐเองก็ได้พยายามติดต่อไปทางเบนท์
ซึ่งเจ้าตัวแจ้งว่าตอนนี้กำลังเดินทางกลับกรุงเทพ
และทันทีที่ถึงจะรีบเข้าไปคุยกับแพทย์
ส่วนเรื่องผู้หญิงคนใหม่ตอนนี้เจ้าตัวขอไม่ตอบนะคะ
ก็คงต้องติดตามกันต่อไปว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะจบลงอย่างไร
แต่จากฟังการให้สัมภาษณ์ของแพทย์เมื่อสักครู่นี้
เพจบันเทิงไทยรัฐของเราเนี่ยเมื่อประมาณวันสองวันละก็ต้องรอดูนะคะว่าเรื่องนี้จะมีมูลมาก
น้อยแค่ไหนแต่เบนท์เรสซิ่งเองตัวเขาเองก็ยังไม่ได้ตอบรับตอบกลับแต่อย่างใดนะคะเขาบอกว่าเดี๋ยวขอกลับไปเคลียร์กับแพทก่อนก็ต้องรอดูว่า จะอยู่หรือจะแยก วันนี้แหละ จะกลับวันนี้แหละแต่
คนที่เป็นข่าวเนี่ยไม่ใช่นะคนที่เป็นข่าวเนี่ยเป็นแฟนของเพื่อนอีกคนนึง

เชื่อว่าหลังจากวันนี้แหละเราน่าจะได้คำตอบที่
น่าจะเคลียร์ไขข้อข้องใจกันไปสำหรับสองคนนี้สองฝั่ง
มีการแชร์รูปภาพของหญิงสาวคนนึง
ที่หลายคนเข้าใจว่าน่าจะเป็นแฟนเก่าของเบ้น

ทั้งนี้ทั้งนั้นอยากให้รอฟังจากคุณเบ้นจะดีที่สุด

ก็เพิ่งจะรู้แล้วก็ช็อกอยู่เหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวรอเคลียร์แพทย์ก็บอกว่าเดี๋ยวรอฟังจากพี่เบ้นก่อน